แต่ว่าในโลกโซเชียลคุณผู้ชมค่ะ

ที่ดันไปจับสังเกตบอกว่า

คือหน้าตาเนี่ยละไม้คล้ายคลึงกับ
นี่ค่ะพี่เจี๊ยบเชิญยิ้มของเรา

พี่ยมพี่ยมจากเป็นต่อนะคะ
เมื่อวานนี้ชาวเน็ตก็ทำภาพแซวกันมาซะเยอะแยะเลย
เอาล่ะวันนี้พี่เจี๊ยบก็เลยทำคลิป

ไม่ได้กักตุนหน้ากากอนามัยตามที่เป็นข่าว

จะตุ๋นอะไรยังไงไปดูคลิปกันค่ะ
เปล่าครับผมไม่รู้เรื่องอะไร ครับเขาว่าคุณกักกัก กักตุนไว้จริงป่ะฮะ อ่า

ผมไม่ได้มีเจตนาจะเป็นอย่างนั้นเลยนะครับ
แล้วโรงงานนะครับโรงงานโรงงานที่ขายนะครับ โรงงาน

แล้วก็ได้มีโอกาสได้ได้คุยกันเรื่องเรื่องเรื่องสินค้า ไม่ได้กักตุนอะไรเลยครับ ไม่ได้กักตุนครับ ผมกักไว้ตุนฮะเอาไว้ตุนอย่างเดียวครับ ไม่ได้ตุนครับ คลิปคลิป
นี่แหละกักตุ๋นกักตุ๋นอะไรตุ๋นตีนไก่ค่ะคุณโอ้เหรอ
ก็คือพี่เจี๊ยบเชิญยิ้มเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว ก็เลยไปขายของเป็นการโปรโมท เอาขายของไปงั้น
ร้านไปซะอย่างนั้นเลย คนดูเยอะมาก คนดูเยอะมาก
คือชั่วโมงเดียวเนี่ยนะคะคน

แล้วอะแล้วแชร์กันเป็นหมื่นหมื่นครั้งนะคะ
บางคนเขาบอกว่าเล่นใหญ่ปั่นจริงอะไรจริง
บางคนบอกว่าอุ๊ยร้านอยู่ตรงไหนนะคะรู้สึกหิวอยากกินไก่ตุ๋นซะเลย
กักตุ๋นตีนไก่นะคะ

ใช่แล้วก็เป็นแบบว่าคือคลิปที่แบบล้อตัวเอง

เจี๊ยบดันหน้าไปละไม้คล้ายกับคุณบอยคนนั้นไง